คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูภูมิปัญญาพื้นบ้านที่งดงามค่ะ
เป็นผ้าทอโบราณนะคะที่ได้รับความนิยมในพื้นที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
มีพิพิธภัณฑ์นะคะที่รวบรวมชุดของชาวไทยลื้อ
ที่หาดูได้ยากบางชุดเนี่ยอายุกว่าร้อยปีเลยนะคะ
เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่งดงามอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ

เป็นงานหัตถกรรมที่ต้องใช้ความชำนาญ สมาธิและต้องใจเย็นค่ะ
เพราะกว่าจะออกมาเป็นชุดไทยลื้อลวดลายสวยงามแปลกตาหนึ่งชุด
ต้องใช้เวลานาน สองถึงสาม เดือน
ชุดไทยลื้อที่ดิฉันสวมใส่อยู่นี้ค่ะ
คือชุดประจำหมู่บ้านศรีดอนชัยที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ
การทอผ้าจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าเกาะล้วง
โดยลวดลายนะคะจะเน้นแบบวิถีธรรมชาติ เช่นลายน้ำลายภูเขา
ผสมผสานกับรูปทรงเลขาคณิตค่ะ
ดังนั้นถ้าเราสวมชุดไทยลื้อที่มีลวดลายแบบนี้ไปเดินที่ไหน
ก็จะรู้ได้ทันทีค่ะว่านี่คือชุดไทยลื้อศรีดอนชัย
ไทยลื้อที่หาชมได้ยากอย่างชุดนี้
มีอายุถึง หนึ่งร้อยสิบ ปีจาก สิบสอง ปันนา
ถูกนำมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำ
รวมไปถึงชุดไทยลื้อของประเทศเพื่อนบ้าน
อย่างเวียดนาม สปปลาว และพม่า
เพื่อเก็บรักษาผ้าทอไทยลื้อที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ให้คนรุ่นใหม่ได้ร่วมกันอนุรักษ์
ก็ผ้าทอไทลื้อของเราครับก็จะทอมานานมากตั้งแต่
มาตั้งหมู่บ้านศรีดอนชัยนะครับ ก็มาระยะหนึ่งนะครับ
ก็ซบเซาลงครับ ครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีผู้สนใจนะครับ
ชาวบ้านก็เริ่มทอขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ได้ สอนลูกหลานนะครับ
แต่ก็อาจจะไม่มากแต่ก็จะมีการต่อยอดไปเรื่อยๆครับ
เจ้าของพิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำ
สะสมเครื่องแต่งกายไทยลื้อนี้มากว่า สิบ ปี
มีผ้าหายากที่เก็บรวบรวมไว้กว่า ห้าร้อย ชิ้น
และสำหรับคนที่ชื่นชอบชุดไทยลื้อสีดอนชัย
ที่พิพิธภัณฑ์ก็มีจำหน่ายด้วยค่ะ
จากนี้ยังมีโซนร้านกาแฟเล็กตกแต่งแบบย้อนยุคตั้งอยู่ด้านหลัง
ให้ได้จิบกาแฟพร้อมสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ
ทอดสายตาชมสะพานไม้ไผ่ที่ทอดตัวยาวลงไปในท้องทุ่ง
พิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำแหล่งมรดกวัฒนธรรมผ้าทอไทยลื้อ
ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ ดึง
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน